ส่วนข่าวนี้นึกภาพตามนะหน้าโรงเรียนมัธยม
แล้วมีโจบางบ่อมาอีกฝั่งหนึ่งมีปืนควักปืนออกมายิงปั้ง
อีกฝั่งหนึ่งมีระเบิดปิงปองปลาใส่บึ้ม
แล้วเด็กอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องหน้ารถ
จับภาพได้แล้วก็เสียงด้วยค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วคิดดูสิในรถมีเด็กด้วยไหม

ลงเนี่ยกล้องหน้ารถจับเอาไว้ได้มุมตรงนี้หน้าโรงเรียนมัธยมเลยค่ะ
ที่บางบ่อสมุทรปราการผู้ปกครองไปรับเด็กหลังเลิกเรียน

แล้วดูสิวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

ชักปืนยิงใส่อีกฝั่งนึงปลากลับด้วยระเบิดปิงปอง

เด็กวิ่งหนีตายกลับเข้าไปในโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ

พลเมืองดีไปเจอระเบิดปิงปอง

แล้วก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
เห็นไหมเขามาล้อมเป็นโพลิสไลน์เอาไว้

มีนายนพรัชอายุสิบแปดเป็นคนที่ใช้ปืนยิงอะนะ

อายุสิบเก้าแล้วก็นายธนทรัพย์

มีอาวุธปืนหนึ่งกระบอกที่ยึดเอามาได้ด้วย

ก็ที่ผมทำอีกฝ่ายนึง
เขามาหยามศักดิ์ศรีผมก่อนนะคุณตำรวจ

อันนี้เป็นเข็มกลัดนะคุณผู้ชม แล้วยังไงฮะ

มันย่ำยีมันเป็นการแบบเหยียบ

ภาพนี้เท้าเนี่ยนะกับเข็มกัดสถาบันเนี่ยนะ
มันเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นเข็มขัด

ถ้ายึดมาได้ตบมาได้เอ้ยคาเท
ค่าเจ๋งค่าแน่ค่าเอาของเองมาได้

หยามศักดิ์ศรีจะเอาเท้าเหยียบไหมคุณ
มันก็เลยยอมกันไม่ได้อย่างนี้เหรอฮะ

แต่อาจจะต้องนึกถึงคนอื่นด้วยเนาะ
หน้าโรงเรียนมัธยมเด็กกับพ่อแม่ผู้ปกครอง